คุณผู้ชมคะไปที่นครสวรรค์กันหน่อยค่ะมีเรื่องอยากจะมาขอความช่วยเหลือนะคะ
เป็นญาติของน้องแพลวเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ดูแลตัวเองไม่ได้และมีผู้เป็นย่าเท่านั้นนะคะที่คอยเลี้ยงดู
น้องแพลวเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนอยู่บนเตียงมาสองสามปีแล้ว
คนที่ดูแลเนี่ยคือนางสำรวยรอดเทศวัยหกสิบปีเป็นย่านะคะ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าน้องแพลวเนี่ยนะคะตาบอดทั้งสองข้าง
ร่างกายมีอาการชักเกร็งเป็นระยะน้องต้องเจาะคอเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
แล้วก็เจาะช่องท้องเพื่อต่อสายให้อาหารเหลวจากนั้นต้องดูดเสลด
แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมทุกชั่วโมง ถามคุณย่าว่า ทำไมน้องเป็นแบบนี้
ครับพ่อแม่น้องไปไหน ย่าน้องแพลวเล่าให้ฟังนะคะว่า
แม่น้องแพลวเนี่ยนะพอคลอดน้องแพลวเสร็จก็ต้องออกจากงาน
ออกจากงานมาเลี้ยงลูกตัวพ่อเนี่ยยังทำงานอยู่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ
พอน้องแพลวอายุได้สักสองขวบกว่าพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยมากค่ะ
เพราะว่าแม่น้องแพลวเนี่ยหึงหวงกลัวว่าสามีจะไปมีหญิงอื่น
วิธีการที่เขาเรียกร้องความสนใจทำยังไงรู้ไหม อืม
ตีน้อง ทำร้ายน้องคือทำร้ายลูกตัวเองตีลูกตัวเอง
เพื่อประชดสามีค่ะน้องแพลวนอกจากจะเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้ว
น้องตาบอดทั้งสองข้างนะคะ หลังเกิดเหตุที่น้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วเนี่ย
ทั้งพ่อและแม่หนีไปทำงานต่างจังหวัดไม่กลับมาดู
ไม่กลับมาแลลูกของตัวเองอีกเลย
ทางยายเขาน่ะเขาเล่าเขาบอกว่าหึงผัวตีประชดผัว
ผัวทำงานสองเวลาแต่ตัวเองอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านนะ
ไม่ได้ทำงานอะไรเลยอย่างนี้ตายทั้งเป็นเลย
หายก็ไม่หายยังไงก็ไม่ยังไงทรมานนะ
ใครที่อยากจะช่วยเหลือนะคะก็สามารถช่วยเหลือได้
ก็อยากจะได้เป็นผ้าอ้อมเด็กไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ส่งมาได้ที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ทับหนึ่งหมู่ที่สิบเจ็ด
ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
รหัสปริศนีย์หกศูนย์สองสี่ศูนย์นะคะหรือก็สามารถติดต่อช่วยเหลือ
โทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขที่เราขึ้นหน้าจอ
อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของนางสาวพันนิพา
ซึ่งเป็นป้าของน้องแพลวนะคะ
แล้วก็อยากฝากบอกไปยังพ่อแม่ของน้องแพลวด้วย